แล้วก็มาวิ่งกันต่อพี่แจ๊กกะรีนก็ไปมานะคะ
สามจังหวัดอุดรหนองคายขอนแก่นนะคะ

เมื่อสักครู่ก็เช็คไปประมาณห้าสิบละ ห้าสิบล้านนี่คือ ตามเป้า ใจใจ เลย มีทั้ง แดดมีทั้ง อืม โอ้โห พี่แจ๊ค นี่คือ วิ่งฝ่ากลางฝนแบบนี้เลยเหรอคะ
ฝนอันนี้คือวันแรกนะคะในช่วงปลายแล้ว
นะคะ ซึ่งพี่ตูนเนี่ยค่ะก็ประชาชนมากันมากมายเมื่อวานเนี่ยก็มากันหมื่นกว่าคนนะคะ หมื่นเกือบหมื่นห้านะคะวิ่งสิบเอ็ด กิโลนะคะ ซึ่งเป็นสถิติค่ะ อา
เลยนะคะ ก็คือนักวิ่ง สิบเอ็ด กิโลมากที่สุดในภาคอีสาน โอ้โหเพียบเลยนะคะ คุณบอยปกรณ์นายณภัทรนี่บินมาจากดารามีใครบ้างคะพี่แจ๊ค
ตอนเข้าเส้นชัยสุดท้ายนะคะสิ้นสุดภารกิจ
เดี๋ยวไปฟังพี่เต๋าดีกว่าว่าฟิตขนาดไหน
พี่ตูนก็พูดคุยบอกว่าขอบคุณมากด้วย

คือผมเนี่ยทำงานเสร็จเมื่อคืนแล้วก็บินมาเช้า

รวมนักวิ่งนะคะสิบเอ็ดกิโลมากที่สุด

หน้าตาดีฮะ

การวิ่งของเราเนี่ยมันก็สามารถทำประโยชน์ให้กับคน
ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือผมว่ามันเป็นบุญอันประเสริฐ
ก้าวต่อไปต้องมีคุณนะครับพลังเล็กเนี่ย
ตามติดกันต่อไปอีกสามเดือนไปเจอกันที่ภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อีกหนึ่งหนุ่มก็มาด้วยอันนี้แบบ ว่าที่เจ้าบ่าว
ใช่นะคะก็เลยไปอัปเดตกันนิดนึงว่าใกล้จะแต่งหรือยังนะคะ
เพราะว่าคุณโดมเนี่ยเขาสายบุญไปทำบงทำบุญด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ไปฟังคุณโดมเปิดใจว่าที่เจ้าบ่าวที่ไปร่วมวิ่งงานนี้ด้วยค่ะ
นี่ไงร่างกายต้องแข็งแรงเจ้าบ่าวในการที่จะจะจะเป็นเจ้าบ่าว
ถูกต้องมีงานใหญ่ใช่กายต้องพร้อมครับเตรียมงานพร้อมแล้วครับ
ตอนนี้ ตื่นเต้นไหมคะมันใกล้มาแล้ว ยังนะผมเชื่อ
ผมถามทุกคนเพื่อนผมก็บอกยังไม่ตื่นเต้น
จนกว่าเข้าเดือนนั้นจริงๆถึงจะ เริ่มแบบ ใช่ ก็ กรกฎาสิงหา

ใช่เหลืออีกเดือนครึ่งนะคะรอดูเจ้าบ่าวพี่โดมกับน้องเมทัลด้วยล่ะค่ะ